ส่วนการจอมพลังพาผู้เสียหายสามคนนี้ไปแจ้งความครับ
ถูกกลุ่มคนขับรถแท็กซี่แถวซอยคอบอยสุขุมวิทย์ทำร้ายร่างกาย
จนหนึ่งในสามเนี่ยได้รับบาดเจ็บเลยครับไปดูภาพฮะ
นี่โดนแล้วค่ะนี่หนูโดนแท็กซี่รุมแล้วตอนนี้หนูโดนแท็กซี่รุมแล้ว
ค่ะแต่ฝรั่งก็วิ่งเข้ามากระทืบหนูอีก
แล้วเพื่อนหนูเข้าไป นี่โดยฝรั่ง แล้วแล้วแล้วตอนนี้คือแท็กซี่กำลังรุมกระทืบหนูตอนนี้
ฝรั่งด้วย ใช่ ก็คือมีพวกหนูมีปัญหากับฝรั่ง
แต่แท็กซี่ลงมารุมกระทืบหนูแล้วนี่ไอ้เสื้อลายนี่นี่นี่
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับกลุ่มคนขับรถแท็กซี่รุมทำร้ายนะครับ
กลุ่มผู้เสียหายที่ปากซอยคาวบอยใกล้แยกอโศกมนตรี
เหตุเกิดตีสี่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
นายกันจอมพลังพาผู้เสียหายสามคนเข้าแจ้งความกับตำรวจสนทองหล่อครับ
หลังจากถูกกลุ่มคนขับรถแท็กซี่ทำร้าย
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุกลุ่มของเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงในซอยคอบอย
ก็มีชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวกับหญิงไทยแล้วเดินมาหาเรื่อง
หาว่าพวกเขาเนี่ยนะครับกับเพื่อนเนี่ยเต้นไปชน เขาก็ไปขอโทษนะครับ
แต่พอจะเดินกลับคู่กรณีนะครับมารอหน้าร้านเหมือนพยายามจะหาเรื่องอีก
ก็เถียงกันแล้วผลักกันไปมานะครับ เขาเนี่ยก็เลยถอดรองเท้าปลาใส่
จากนั้นกลุ่มคนขับรถแท็กซี่ที่ยืนรอรับผู้โดยสารอยู่นะครับ
เขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยไปโดนเขาแล้วก็เข้ามารุมทำร้าย
จนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยสลบไปคนนึงซึ่งเขาเองเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกับแท็กซี่
แต่ทำไมถึงถูกทำร้ายล่ะแค่แค่เรื่องรองเท้าไปโดน
ก็น่าจะคุยกันได้หรือเปล่าจึงอยากจะร้องขอความเป็นธรรมครับ

เขาก็ประสานกับผู้กำกับการสอนอทองหล่อนะครับ
ท่านภูมิกับก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้
โดยจะติดตามกลุ่มแท็กซี่มาสอบสวนก่อนนะครับ
มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความคึกขนองนะครับ
ที่อยู่ในกลุ่มของคนหมู่มากก็ไม่ควรจะใช้กำลังในการตัดสินปัญหากัน
ควรจะพูดคุยกันเมื่อเพื่อไม่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่
เพื่อมันจะได้ไม่เป็นคดีความครับ